ทหารม้าเป็นไงฮะ

ลักษณะจะเป็นพ่อหนุ่มเอียงซ้าย
เอียงไปด้านซ้ายหมดด้านขวาไม่แวะมาเลยอะ

เป๊กกี้นะเขาเล่นยังไงเขาก็ดูฮาสวยน่ารัก

เป็กกี้ศรีธัญญานี่ได้มายังไงครับ

ร้องได้ให้ล้าน